ส่วนที่กระบี่นะครับตอนนี้กำลังเร่งแกะรอย
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับพฤติกรรมของคนร้ายคนนี้นะฮะ
มันแสบมากครับท่านผู้ชมครับใช้ตลับเมตรนี่ฮะ
แล้วก็ติดกาวสองหน้าสอดยื่นเข้าไป
เพื่อขโมยเงินบริจาคในพื้นที่วัดถ้ำเสือวิปัสสนา
วัดดังในอำเภอเมืองจังหวัดกะบี่นะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ยังดูหนุ่มแน่นอยู่นะอายุน่าจะยี่สิบกว่า
คือเขาไม่ได้เป็นตู้บริจาคนะวัดนี้เขาก็เหมือนกับว่าใครจะบริจาค
จะทำบุญก็โยนเงินเข้าไปในสถานที่ที่เป็นจุดวิปัสสนา
เนี่ยนี่ก็เอาเลยฮะตลับเมตรมันยาวไง
ดูสิ ติดกาวสองหน้าไว้ตรงปลาย
พอยื่นไปยื่นไปก็นี่ฮะเงินมันก็ติดมา
ก็ทีละใบทีละใบเนี่ยครับ
เป็นเงินที่เป็นแบงค์ที่มีผู้บริจาคโยนไว้ในห้องรอยพระพุทธบาทนะครับ
ใครมากราบไหว้พระพุทธบาทก็จะโยนแบงค์เข้าไปเพื่อทำบุญ
ผู้ดูแลวัดเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองกระบี่นะครับ
โดยบอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายมักจะแอบแฝงเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาในวัดถ้ำเสือ
มาช่วงกลางวันนี่แหละอาศัยช่วงคนเผลอ เดินขึ้นไปยังห้องพระพุทธบาท
แล้วใช้ตลับเมตรก่อเหตุแบบนี้ซึ่งทำมาแล้วหลายครั้งด้วย
แต่ละครั้งได้เงินไปเนี่ยนะหลายพันบาท
ดึงไปเอาให้คันเลยแม่แสบจริงไอ้พวกนี้นะคะ